คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้นะคะสามสิบองค์กรวิชาชีพสื่อเนี่ยออกแถลงการในเรื่องของการ
คัดค้านร่างพระราชบัญญัติการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ
ส่งเสริมจริยธรรมและมาตรฐานวิชาชีพสื่อมวลชน
เป็นภาพข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะคะ
ออกมาคัดกันเพราะว่าร่างพระราชบัญญัตินี้เนี่ย
จะเป็นการเปิดทางให้ใช้อำนาจรัฐเข้าแทรกแซงในการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนได้ค่ะ
แต่กลไกที่ปรากฏอยู่ในร่างกฎหมายฉบับนี้
มันสวนทางกับแนวคิดของการที่จะให้สื่อเนี่ย
มีบทบาทในการที่จะกำกับดูแลกันเอง
เพราะว่าการสร้างกลไกที่เป็นสภาวิชาชีพ สื่อมวลชนแห่งชาติขึ้นมา
มันเป็นการเปิดทางให้มีกลไกที่มีอำนาจทางกฎหมาย ในการควบคุมสื่อ นะครับ
นี่จะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ประเทศไทยนะครับ
ที่จะมีกลไกที่มีอำนาจทางกฎหมายในการลงโทษสื่อนะครับ
ยิ่งไปกว่านั้นโครงสร้างของสภาวิชาชีพแห่งนี้ ก็ยิ่งน่ากลัวมาก
เพราะว่า คณะกรรมการที่บริหารสภาแห่งนี้จะประกอบด้วยคน สิบสาม คน

ก็คือสี่คนนี้จะเป็นกรรมการโดยตำแหน่ง
แล้วเป็นประหลัดกระทรวงสี่กระทรวง
ก็คือปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี

และปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ปลัดกระทรวงเป็นตำแหน่งราชการที่สูงสุดในรัฐบาล

ตำแหน่งปลัดกระทรวงก็คือตำแหน่งที่นักการเมืองแต่งตั้ง
ก็ลองนึกภาพถึงวันที่เรากลับไปสู่ภาวะการเมืองปกติ
มีการเลือกตั้งนักการเมืองกลับมาบริหารประเทศ

ว่าในสมัยที่นักการเมืองเป็นใหญ่มากๆเลย
ที่ไม่สามารถจะตรวจสอบกันได้นะ
ขนาดไม่มีกฎหมายที่มีอำนาจในการควบคุมกำกับสื่ออย่างที่อยู่ในร่างนี้นะครับ
ก็ยังสามารถแทรกแซงสื่อได้ทุกรูปแบบ
โดยนายกสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยมองว่า
หลักการสำคัญของการร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ
ส่งเสริมจริยธรรมและมาตรฐานวิชาชีพสื่อมวลชน

โดยมีคณะกรรมการโดยตำแหน่งจากฝ่ายการเมือง
ซึ่งมีโอกาสจะเข้าแทรกแซงสื่อมวลชนได้

มีอำนาจยกเลิกใบประกอบวิชาชีพสื่อมวลชน
ละเมิดจริยธรรมตามความเห็นของคณะกรรมการ
และยังเป็นการเปิดช่องให้คณะกรรมการชุดเดียวกันนี้
ออกกฎกติกาในการขึ้นทะเบียนใบประกอบวิชาชีพสื่อมวลชน

ส่วนแถลงการขององค์กรวิชาชีพสื่อมวลชน สามสิบ องค์กร
ก็ขอให้สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือว่าสปท ยกเลิกการพิจารณาร่างกฎหมายฉบับนี้
และให้กลับไปทบทวนความจำเป็นในการออกกฎหมายดังกล่าว
และหากสปทยังเดินหน้ารับรองร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้โดยไม่ฟังเสียงทักท้วง
องค์กรวิชาชีพสื่อทั่วประเทศก็จะมีการยกระดับคัดค้านร่างกฎหมายนี้จนถึงที่สุดค่ะ